เชียงใหม่แล้วใช่ไหมคุณผู้ชมเราไปหัวเราะกันให้เหงือกบานขากันไกล
จะพาไปดูลีลาการแสดงโอ้โหร้องกันระงมทั้งงานเลยคุณ
ร้องเพลงเหรอฮะ ร้องไห้นี่แหละทำไมอะร้องไห้
อย่างนี้จะเป็นการแสดงได้ยังไงแล้วมันจะขำไหมยังไง

ตลอดขำมาแล้วมาแล้วจ้า
ข่าวสนุกสไตล์โป๊งชึ่ง
ที่เราเอาบรรยากาศงานกิจกรรมเชิดชูศิลปิน
สืบสินแผ่นดินพระร่วงของชาวสุโขทัยมาฝากกันจ้า
งานนี้ก็มีทั้งการประกาศเกียรติคุณ
และการแสดงต่างดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ
แต่มันไม่ธรรมดาครับ
เพราะการแสดงบนเวทีเป็นแบบนี้ล่ะครับคุณผู้ชม

ไอ้หนูเอ้ยร้องไห้ทำไมล่ะเนี่ย
ไหนลูกใครมีปัญหาอะไรบอกพี่มาสิ
อ้าวพี่ถามก็ยังไม่ตอบอีก
หรือต้องให้ศิลปินดาราเขามาถาม
ร้องไห้ออกมาทำไมเสียดายน้ำตา

นี่ซุปตาชาวร็อกมาถามเลยนะ
ลองเปลี่ยนคนถามก็ได้
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ
เห็นเธอตะโกนหาพ่อ
เจ็บช้ำจนน้ำตาคลอ
ให้พ่อมาเช็ดน้ำตา
พ่อคุณแม่หรอกหรือโอ้โหจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
หนูไม่ยอมเต้นเลยล่ะลูกเอ้ยนี่เดี๋ยวลุงให้ดูคลิปนี้เผื่อหนูอยากเต้นบ้าง
นี่ดูเพื่อนเป็นตัวอย่างนะลูกเขาร้องไห้อย่างเต้นได้เลย
ไหนลองดูสิลุงเป็นกำลังใจให้
ตายตายตายแล้วครับงานนี้
ยังร้องไม่หยุดขนาดนี้เนี่ยลุงจะทำยังไงดีล่ะหนูเอ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ มองอีกทีหรือจะเป็นเพราะพ่อหนุ่มน้อยคนนี้กันล่ะเนี่ย
โอ้โห เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้นี่เองล่ะครับ
ทะเลาะกันใช่ไหมบอกลุงมานะ
เพื่อจะไปรักคนอื่นมากกว่า เธอหมดรักฉัน เธอก็
มาเธอจะมองหน้า ทำไม ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก โอ้โห
เรื่องราวมันก็เป็นแบบนี้นี่เองเหรอแหม
หาสาเหตุกันมาตั้งนานว่าแต่จะทำยังไงให้หยุดร้องดีละเนี่ย
เพื่อนช่วยกันปลอบหน่อยจ้า
คุณครูคะเพื่อนร้องไห้ค่ะอย่าร้องไห้นะใจเย็นๆ

นี่ก็เลยร้องกันจนจบงานเลยทีเดียวเอ้ารอก่อนครับเดี๋ยวเขาก็มาง้อนะลูก
แหมแหลมเลยแบบนี้